ยังมีอีกยังมีอีก มีอีกค่ะที่แพร่
ที่แพร่เขามีพิธีบวงสวงที่เขาสืบทอดกันมาโบร่ำโบราณนานมาแล้วนะคะ
ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านเดินทางมาร่วมการทำพิธีนี้ล่ะค่ะเพราะว่าปู่เจ้าสมิงพรายเป็นที่เคารพนับถือนานมาแล้ว
อยู่กันควบคู่กับวัดพระธาตุพระลอนี่แหละ โดยทางเจ้าอาวาสวัดคือพระครูไพโรธพัฒนโกศลบอกว่าแต่เดิมนี้
การทำพิธีบวงสวงปู่เจ้าสมิงพรายจะทำกันในช่วงเดือนห้าของทุกปีแต่ปีนี้มันติดช่วงโควิดอะค่ะ
ก็เลยต้องเลื่อนมาก่อนชาวบ้านต่างบอกเลยนะว่าการทำพิธีนี้เนี่ยทำมาทุกปี
พอปีนี้ไม่ทำช่วงโควิดไม่ได้ทำชาวบ้านรู้สึกมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
หลายคนฝันฝันร้ายต่างนานาไม่สบายอกสบายใจ
ก็เลยรวมตัวกันมาพูดคุยกับทางวัดแล้วก็บอกว่าเออจัดพิธีบวงสวงให้หน่อย
ทางวัดก็เลยมีฉันธานุมัติกำหนดว่าวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยจะทำพิธีกัน
ด้วยเพราะว่าวันที่สิบหกคงจะยุ่งกันก็เลยอยากจะให้ออกก่อนนะคะ
ทีนี้ทำพิธีก็ต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้บวงสรวงจะมีหัวหมูไก่อาหารคาวหวานไข่ต้ม
ชาวบ้านก็ต้มมาเก้าสิบเก้าฟองจัดมาครบตามความเชื่อตามประเพณีที่ชาวบ้านเขาทำสืบทอดกันมา
อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในพิธีนี้ก็คือการเข้าทรงค่ะ
ชาวบ้านก็เรียกว่ามาพร้อมใจกันในการทำบุญก็หวังว่าจะได้ความสิริมงคลกลับไปจะได้โชคได้ลาบกลับไป
หลายคนที่มาร่วมพิธีนี้ก็ขอพรนะขอให้ทำการทำงานสำเร็จลุล่วงสุดท้ายก็เอาไข่นี่แหละที่เอามาถวาย
แจกจ่ายกันกลับไป เป็นสิริมงคล เฮ้ย แล้วได้ไข่กลับบ้าน
นี่ได้ขนมด้วยเห็นไหม หลายคนหลายพิธีการก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
นี่น่าจะเป็นขนมถ้วยฟูนะ ขนมถ้วยฟูชีวิตจะได้รุ่งเรืองเฟื่องฟู